คลี่คลายคดีนี้กันคุณรัชพรช่วยกันหน่อยนะฮะ
คดีนี้มีคำถามว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ
หรือเจตนาชนเจตนาฆ่าให้ตาย
เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะฮะตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ว่ามีอุบัติเหตุฮะรถจักรยานยนต์ถูกรถกระบะชน
คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่ตรงตีนสะพานลอยตรงนี้นะฮะ
ที่เกิดเหตุนะครับอยู่บริเวณทางเท้าจุดทางขึ้นสะพานลอย
หน้าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่ที่หมู่หนึ่งตำบลปากภูน
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
พบร่างผู้เสียชีวิตก็คือนายทรงวุฒิแทบทัพหรือวุฒิอายุ สามสิบ ปี
เป็นนายช่างเทศบาลตำบลท่าแพรสวมเสื้อยืดสีขาวนุ่งกางเกงยีนสีดำนะครับ
ทะเบียนหนึ่งกไก่สเสหกเก้าเก้าหนึ่งนครศรีธรรมราช
ที่รถจักรยานยนต์คันนี้นะคุณชนติดอัดกับกำแพงแล้วก็ตีนสะพานลอย
สภาพรถจักรยานยนต์พังยับเยินทั้งคันแล้วครับ
ส่วนสภาพศพของนายทรงวุฒิคนตายคือคอหักฮะศีรษะแตกแขนขาหัก
แผลถลอกทั่วร่างแล้วก็เสียชีวิตคาที่
ในตัวผู้ตายนะครับพบปืนพกสั้นขนาด
จุดสามห้าเจ็ดเหน็บที่เอวด้านหน้าส่วนใต้ศพนะคุณ
ยังพบอาวุธปืนลูกซองสั้นอีกหนึ่งกระบอก
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งสองกระบอกเลยนะฮะ
เพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเป็นปืนของคนตายหรือปืนของใคร
ในเหตุการณ์นี้ยังมีคนเจ็บอีกคนนึง
ซึ่งเป็นคนนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มากับผู้เสียชีวิต
นั่นก็คือนายจีรวุฒิเกื้อเกรดอายุ สามสิบ ปี
บาดเจ็บสาหัสครับถูกนำตัวส่งไปรักษา
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

พบรถยนต์กระบะบรรทุกไม้ยางพาราสภาพเก่าคันนี้
มีร่องรอยชนรถจักรยานยนต์แล้วก็ชนเสาสะพานลอย
ส่วนคนขับนะฮะคือนายวัฒนาเอกบุตรหรือว่านายนงอายุสามสิบเก้าปี
หลังเกิดเหตุแล้วได้ปีนออกจากรถ
วิ่งข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามเพื่อจะหลบหนีไปนะครับ
ทีนี้ที่บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุธรรมดา
ธรรมดาครับเพราะว่ามีการสอบปากคำนายวสันเกื้อเกรดอายุสิบเก้าปี
นายวสันเป็นน้องชายของนายจีรวุฒิคนบาดเจ็บ
นายวสันให้การนะครับว่าช่วงเช้ามืดวันนี้
ขณะที่นายวสันเองผมเองแล้วก็พี่ชายคือนายจิรวุฒิเนี่ย
ขับรถกระบะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านดวงเด่น
ที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุนี้ประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ปรากฏว่ารถของผมเกือบจะชนหมา

นายนงคนที่ขับรถกระบะขนไม้ยางพารานั้นนะฮะ
ทีนี้นายนงก็เลยตะโกนต่อว่าผมและพี่ชายบอกขับรถดีหน่อย
จากนั้นเกิดการโต้เถียงกันครับ
เถียงกันหนักมากทะเลาะกันหนักมาก
จนนายนงเนี่ยคว้าเอาเหล็กแป๊บจะมาทำร้ายพี่ชายของตน
ก่อนที่จะมีการห้ามปรามแล้วก็แยกย้ายกันไป
ต้องห้ามกันก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืด
จนกระทั่งตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะฮะ
นายทรงวุฒิผู้ตายซึ่งเป็นเพื่อนกับพี่ชายของตนเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่บ้าน
แล้วก็พี่ชายของผมได้ซ้อนท้ายกันออกไป
ซ้อนท้ายนายทรงวุฒินายทรงวุฒิเป็นคนขี่นะ

นายนงคงเห็นเข้า
นายนงขับรถกระบะบรรทุกไม้ยางพาราคงเห็นเข้าฮะ
ก็เลยขับรถกระบะตามหลังออกมาอย่างรวดเร็ว

พุ่งชนรถจักรยานยนต์พี่ชายผมอย่างจัง
ทำให้นายทรงวุฒิเพื่อนพี่ชายผมเนี่ย
ศีรษะกระแทกสะพานลอยเสียชีวิตคาที่
ส่วนพี่ชายผมก็บาดเจ็บสาหัส

มีเจตนาหวังจะฆ่าพี่ชายและนายทรงวุฒิอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนเรื่องปืนผมก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะฮะ

นายนงคนขับรถกระบะขนไม้ยางพารา
มอบตัวกับภูมิกับการสพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
โดยมีผ้าปิดแผลที่หน้าผากด้านขวา

และปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
ผู้สื่อข่าวเองพยายามสอบถามความจริง

มันเป็นอุบัติเหตุธรรมดาหรือเจตนาชนให้ตายนะครับ

เมื่อเมื่อเช้ามันมันเกิดอะไรขึ้นอะพี่

เนี่ยฮะ

หลังจากนั้นนายนงก็เข้าห้องสอบสวน

ร้องไห้ตลอดเวลาต่อหน้าตำรวจด้วย

พันธุ์ตำรวจเอกนัทธวุฒิทองทิพย
ภูมิกับการสพเมืองนครศรีธรรมราชเปิดเผยนะครับว่า

นายนงยังคงให้การปฏิเสธครับ
แต่ยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุคือช่วงเช้ามืดเนี่ย
มีปากเสียงทะเลาะกันจริงกับนายจิรวุฒิคนเจ็บ
อันนี้ตรงกับคำให้การของน้องชายนายจิรวุฒิเลยนะ
โดยขณะที่เขาขับรถมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
สังเกตเห็นคนตายขี่รถแซงซ้าย
และนายจีรวุฒิซึ่งเป็นคนเจ็บนั่งซ้อนท้าย
แต่ว่านายเจียรวุฒิเป็นคนยกปืน
เล็งมาที่ผมเขาบอกแบบนี้
มาที่ผมทำให้ผมตกใจก้มหลบ

แล้วรถมันพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์
ของนายทรงวุฒิและนายจีรวุฒิแบบไม่ได้ตั้งใจ
ส่วนนายนงเองก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
จึงรีบไปทำแผลก่อนจะเข้ามอบตัวสู้คดี
แต่ทีนี้ฮะทางภูมิกับการสพเนี่ยนะครับ
บอกว่าตำรวจจะแกะรอยกล้องวงจรปิด
เพื่อประมวลพยานหลักฐาน
ก่อนเสนอสารออกหมายจับต่อไป
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่นะครับ

พอรู้เหตุการณ์ว่านายนงเข้ามอบตัวนะคุณนะ

นายวสันน้องชายของนายจิรวุฒิคนเจ็บบอกว่าตอนนี้

ซึ่งผมเองก็ไม่เชื่อคำให้การของนายนง
เพราะรู้นิสัยของเขาดีว่าเป็นคนชอบหาเรื่อง
เชื่อว่านายนงมีเจตนาพุ่งชนรถของพี่ชายแน่นอน
เพราะเพิ่งจะทะเลาะกันในช่วงเช้ามืดนะครับ

ถ้ามันตั้งใจจริงเพราะว่าพี่ผมก็มีสติตั้งใจแน่นอนถ้าว่าไม่ตั้งใจมันไม่พาไปที่นั่นแน่นอนเพราะว่า มันเล็งเครื่องไปยังตั้งใจนู้นถ้าว่ามันไม่ตั้งใจจริงมันจะนี่ทำไม มึงมอบตัวแล้วมึงอย่าคิดว่ามึงรอดถ้ามึงลุดออกมา มึงก็ ไม่วันกับบนดินมึง
ทีนี้ทีมข่าวของเราเจอญาติของคนตาย
ซึ่งเป็นพี่สาวของนายทรงวุฒิผู้ตาย

ชายของเธอด้วยนะฮะขอให้ตำรวจเอาคนผิดมาดำเนินคดีให้ได้
เพื่อรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากน้องชายเนี่ย
ก็มีลูกอีกสองคนที่ต้องขาดพ่อหลังจากนี้จะนำศพกลับไป
เพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่วัดสหกรเขาขาว
ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
สรุปว่านายนงเนี่ยยอมรับว่าขับชนผู้ตายกับผู้บาดเจ็บจริง
แต่ไม่ได้เป็นการตั้งใจชนเป็นการก้มหลบปืนที่ฝั่งคนตายเล็งมา
แล้วรถเลยเสียหลัก ลองฟังพยานแวดล้อมกันบ้างนะคะ นี่คำให้การของเขานะ
เพราะว่าวันนี้เราส่งคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
คือสะพานลอยหน้าโรงเรียนประชานุเคราะห์สี่ค่ะ
น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือตรงนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดเลย
ทีมข่าวเราได้คุยกับนายประชาดีทางนะคะ
เขาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยด่านสุรกากร

รอปภประชาเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุนะน้องก่อนแปดโมงเช้า
พี่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
อยู่อยู่ในนงคนก่อเหตุอะ

แต่ในมือถือแท่งเหล็กตะขอยาว พี่ก็ต้องเรียกไว้ก่อนสิว่าเฮ้ยคุณมาทำอะไร ในนงตอบว่าผมถูกคนไล่ยิงมาพี่ขอเข้ามาหลบหน่อย

ว่าเขาพูดจริงหรือเป็นแค่ข้ออ้าง

เขาขับรถชนคนตายใช่ไหมฮะ

เขาบอกเขากลัวเขากลัวญาติเขาจะยิงใช่ไหมเขาเลยหนีมาหลบตัวก่อนผมไม่ให้

ไม่เขาบอกกลัวทางญาติญาติคนที่เขาชนอะ

ถ้าคุณปีนหรือคุณหลบอยู่ผมแจ้งตำรวจ

เราลงพื้นที่ไปที่บ้านของทั้งสองคน
คือฝั่งของในนงคนก่อเหตุแล้วก็ฝั่งของผู้บาดเจ็บ

ไปดูที่บ้านเขากันหน่อยบ้านเนี่ย
อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไม่เกินสามร้อยเมตรค่ะ
ไปดูบ้านในนงก่อนไม่มีคนอยู่บ้านเลยนะคะบ้านปิดเงียบ
เขาบอกตอนแรกมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องหมาในนงใช่ไหมคะ

เจอแค่ช่างทำกุญแจที่ถูกว่าจ้างมาปั๊มกุญแจ
เลยไปถามบ้านข้างเขาหายไปไหนกันเหรอพี่
เพื่อนบ้านบอกว่าอ๋อพอเกิดเหตุเสร็จใช่ไหม
ครอบครัวในนงเข้ามาขนของออกจากบ้านไปตั้งแต่เย็นแล้ว

ส่วนประเด็นปมปัญหาความขัดแย้งของทั้งสองคน
เอาจริงพี่ไม่รู้เรื่องหมงเรื่องหมาอะไรเนี่ยพี่ไม่รู้เลย
แต่เอาที่รู้นะด้วยความบ้านติดกันเนาะ
เมื่อคืนตีสามทั้งสองบ้านนี้ทะเลาะกันจริง

แล้วพี่ค่อยมารู้อีกทีหนึ่งตอนเช้าว่าอ้าว

ประมาณตีสามได้มั้ง
ตีสามได้เสียงเสียงโวยวายกัน
มีเสียงจับใจความจะไม่แน่ใจนะ
ใจความนี่จับไม่ได้เพราะว่าเสียงดังกัน

แต่ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลย

ไม่เห็นนะ ไม่เห็น

นี่แหละฮะคดีที่อย่างที่ชวนคุณผู้ชมให้มาคลี่คลายกัน

ว่าจริงแล้วเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเจตนาชนนะครับ